ดีกว่าเป็นดราม่าสนั่นโลกออนไลน์เลยนะคะ มีคนเขาไปขึ้นทางด่วนขอใบเสร็จ
แต่ว่าพนักงานน่าจะไม่ได้ยินนะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ ถ้าพวกคุณถ้าพวกคุณเนี่ย
ทำนิสัยกันอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องใช้ทางด่วนครับไป
เออเออพูดแบบนี้นะเออเออเออพูดแบบนี้นะไม่เป็นไร
จะไปลงไหนก็ไปลงเลย ไม่เป็นไรครับผมขอโทษ
ถ้าผมพูดแล้วไม่ได้ยินว่าขอใบเสร็จผมขอโทษโอเคนะ
พวกคุณเป็นอย่างนี้ทุกคน ผมใช้ทางแต่ผมต้องขอโทษคุณนะ
โอเคขอบคุณ แล้วแต่นะครับ โชคดี นี่แหละค่ะเป็นนาทีปะทะคารมกันนะคะ
ระหว่างพนักงานเก็บเงินค่าทางด่วนกับผู้ขับรถยนต์คนหนึ่งที่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
หลังจากจ่ายเงินค่าผ่านทางด่วนแต่ว่าไม่ได้รับใบเสร็จรับเงิน
ก็เลยขับรถไปจอดไว้ข้างหน้าแล้วก็เปิดไฟกระพริบเดินกลับมาเอาใบเสร็จที่พนักงาน
ซึ่งผู้ขับรถยนต์เนี่ยได้ถามพนักงานเก็บค่าทางด่วนค่ะว่าขอใบเสร็จดีๆทำไมต้องมาโวยวาย
เป็นพนักงานต้องบริการ แต่พนักงานเก็บเงินกลับตอบมาว่าไม่ได้โวยวาย
แต่ทำงานแบบนี้เนี่ยต้องเจอผู้เดินทางแบบนี้แทบทุกคน
ทำไมตัวเองต้องมารองรับอารมณ์ พร้อมกับไล่บอกว่าทำแบบนี้ก็ไม่ต้องมาใช้ทางด่วน
ก่อนที่ผู้ขับรถยนต์จะกล่าวขอโทษว่า ขอโทษพนักงานที่พูดขอใบเสร็จและพนักงานไม่ได้ยินนะคะ
บอกว่าเออผมขอโทษก็ได้ผมเป็นผู้ใช้ทางนะ
เป็นเชิงประชดประชันบอกว่าถ่ายคลิปเดี๋ยวไปลงพันทิปเขาบอกไปเลยลงไปเลยได้ลงจริงๆนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ในตอนท้ายเนี่ยพนักงานเก็บเงินค่าทางด่วนคนนี้ก็ได้ตะโกนด่าทอกลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วยนะคะ
ผู้โพสต์คลิปนี้ได้เล่าว่าเหตุเกิดขึ้นที่ด่านทางลงบูรพาบางบ่อช่วงเช้า
ตนเองเนี่ยคืนบัตรจ่ายค่าทางด่วนแล้วก็ขอใบเสร็จเพื่อเอาไปเคลียร์กับบริษัทเป็นประจำปกติอยู่แล้ว
แต่พอพนักงานยื่นเงินทอนมาไม่มีใบเสร็จ ตัวเองก็เลยจอดรถเปิดไฟฉุกเฉินเดินไปขอใบเสร็จค่ะ
แต่พนักงานทำท่าไม่พอใจ พูดไม่เข้าหูเท่าไหร่ ตัวเองก็เลยหันหลังกลับไป แล้วก็ได้ยินเสียงพนักงานคนนี้พูดด่าเสียงดังออกมา
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะล่าสุดยอดเข้าชมกว่า ห้าแสน ครั้ง
แล้วก็ชาวเน็ตจำนวนมากก็แห่วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของพนักงานเก็บเงินค่าทางด่วนที่มองว่าไม่เหมาะสมค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะได้พยายามติดต่อไปยังด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางเสาธง
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง แต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้รับคำตอบในเรื่องนี้
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ